ท่านผู้ชมครับมาดูเรื่องที่ต้องบอกว่าโอ้โหไม่เชื่อก็ต้องเชื่อนะ
รอดตายแบบปฏิหารนะมีเซียนพระคนหนึ่งนะฮะ
อยู่ที่แถวโพธารามราชบุรีเนี่ย
เขาก็จะขับรถตระเวนไปนะส่องพระดูพระ
ไปเจอแผงเช่าพระอยู่จุดหนึ่งอยู่ริมถนน
จอดรถลงไปดูลงไปแป๊บเดียวรถบรรทุกเสยตู้ม
รถเก๋งตัวเองรอดตายมาได้อย่างหุดหวิดนะฮะ
เดี๋ยวไปดูนะครับทุกผู้ชมครับตรงนี้ฮะ
รถบรรทุกหมูด้วย โอ้โหเห็นไหม
ซัดเข้าไปฮะดูดูรถเก๋งอยู่ข้างหน้าน่ะ เห็นไหม นี่ถ้า ค่ะ
อยู่ในรถนี่ทำยังไงเนี่ยดูดิโอ้โหเห็นไหม
นี่ท้ายรถอยู่ไหนยังไม่รู้เลยเนี่ยเห็นแต่หน้ารถ โอ้โห ค่ะ ถ้าอยู่ในรถคง
ไม่น่ารอด เละแน่แน่เห็นไหมครับทุกผู้ชมครับ
คือใครมาเห็นสภาพเนี่ยก็ต้องถามว่าคนขับเป็นยังไง ค่ะ
แล้วคนขับรถคนที่อยู่ในรถเป็นยังไงโชคดีฮะมีแต่รถเปล่านะครับ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นบนถนนเพชรเกษมนะครับเป็นฝั่งขาเข้าเมืองราชบุรีนะฮะ
ในพื้นที่หมู่เจ็ดตำบลดอนทรายอำเภอโพธารามจังหวัดรัชบุรีนะฮะ
ท้องที่ของสพโพธารามนี่ฮะหลังได้รับแจ้งเหตุเขาก็อ่า
ไปดูที่เกิดเหตุกันรถเก่งนี่พังยับเยินถูกสิบล้อบรรทุกหมูพุ่งใส่
พุ่งชนใส่ไปถึงต้องช่วยกัน ฉีดน้ำให้แก๊สเจือจางก่อนนะครับ
ไฟลุกไหม้ขึ้นมานี่ก็ต้องทำแบบนี้ก่อน
ฉีดน้ำไล่แก๊สก่อนนะฮะเพื่อความปลอดภัย
นี่ฮะ นายจีรานุวัฒน์ อายุห้าสิบสองปีห้าสิบสามปีนะครับ
เป็นคนขับรถเก่งนะครับนี่ยืนอยู่ตรงนี้เห็นไหม
เพราะว่ารถเปียก

ที่หนักกว่าคือรถบรรทุกซัดเข้าไปแล้ว
คือเจ้าของรถเนี่ยบอกว่าเขามีอาชีพรับเช่าพระเครื่อง
ก็จะขับรถตระเวนส่องพระตามที่ต่างไปทั่วฮะ
มาวันนี้ถึงจุดเกิดเหตุมีแผงพระตั้งอยู่ข้างทาง
จอดรถชิดขอบทางแล้วก็ลงไปส่องพระ
ลงไปไม่ถึงสิบวินาทีสิบวินาทีจริงนะไม่ใช่สิบนาทีนะ
แต่ว่าที่คอของลุงเนี่ยเขาห้อยสมเด็จวัดละคังเอาไว้นะครับ
ลงไปไม่ถึงสิบวินาทีเนี่ยเสียงดังโครมตกใจหันไปดู
โอ้โห รถบรรทุกหมูพุ่งเข้ามาชนท้ายเสยเข้ามาถึงหน้ารถเลย
ลุงบอกว่าโชคดีมากที่รอดตายมาได้อย่างหุดหวิด
น่าจะเป็นเพราะบารมีของพระสมเด็จวัดระคังที่ห้อยคออยู่
ก็เลยรอดพ้นจากอันตรายมาได้นะ
ถ้าจะเสียดายอย่างเดียวตอนนี้ก็คือเสียดายรถ
เพราะรถคันนี้ใช้มากว่าสี่สิบปีแล้วรักมันมาก

พระอะไรเนี่ย สมเด็จครับ ไหนอะโชว์หน่อยดิอ๋อสมเด็จ สมเด็จเหรอ สมเด็จ
ว่าพระได้ช่วยไว้ไหม ผมมีมีมีส่วน
ใช่ไหมพระช่วยเนี่ย ไม่งั้นผมขับรถ
ไปไกลผมอาจจะตายก็ได้ อืมใช่ใช่ ผมอาจจะตายก็ได้ถ้าผมขี่รถไปไกลเพราะผมก็งงไปหัวหินไปค่ายพระนเรศวร ไปพอดีทำงานอยู่ที่นั่น มาทำอะไรครับ
นี่โอ้โหก็ที่เหลือก็เรื่องทางคดีความครับ

ตำรวจบอกว่าก็ต้องไปไล่สอบปากคำคู่กรณีกันต่อ
คนขับรถบรรทุกคันนี้ มายังไงใช่ไหม

ว่ารถเขาจอดข้างทางจอดแบบนี้ถูกไม่ถูกยังไง